ฟุตซอลไทยกันต่อนะครับในการแข่งขันรอบสิบหกทีมสุดท้าย
เราจะเจอกับทางอาเซอร์ไบจานนะครับที่เข้ามาประกบกันในตอนนี้
ถือว่าไม่ต้องกลัวใครนะครับในการบอกมาของทางมิเกโรดิโก
บอกว่ามีโอกาสนะครับที่จะสู้ได้ทุกทีมครับตอนนี้
การติวเข้มนะครับของทางมิเกลโรดิโก้ครับผู้สอน ชาวสเปนนะครับ
ก็บอกว่าเจอกับอาเซอร์ไบจานนะครับถึงแม้จะมีผู้เล่นบราซิล
สัญชาติถึงหกคนแต่ถ้าเกิดทุกคนมีความเชื่อมั่น
ก็จะมีโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้นะครับ ส่วนอันดับโลกล่าสุดของทีมไทย
ขยับจากที่สิบสามนะครับมาอยู่ที่สิบสองหลังจากเข้ารอบสิบหกทีม
ฟุตซอลโลกครั้งนี้อันดับหนึ่งถึงสิบเอ็ดนั้นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ส่วนไทยนั้นจะพบกับทางอาเซอร์ไบจานในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ
ในช่วงเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนเวลาตีห้าครึ่งตามเวลา
ประเทศไทยก็ลุ้นเชียร์กันได้ครับให้ทีมไทยนั้นผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมให้ได้ครับ